อาจจะเป็นหนึ่งในสมการการตั้งรัฐบาลที่เพื่อไทยก็เป็นแกนนำก็ได้นะ
อาจจะมีสอสอบางส่วนมาร่วมรัฐบาล

จริง ๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมเลือกกรรมการบริหารพรรค
พรุ่งนี้นะ หก สิงหาคมนะครับ เพราะว่าเลื่อนมาจากครั้งก่อน

ล่าสุดครับผู้ชายคนนี้คือโฆษกพรรคประชาธิปัตย

แถลงข่าวกรณีที่สมาชิกพรรค
มีการรวบรวมรายชื่อเสนอต่อคณะกรรมการบริหารพัก
และสสทั้ง ยี่สิบห้า คนของพรรค
คัดค้านการเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
ยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์รับฟังเสียงสะท้อนสมาชิกทุกช่องทาง
เพื่อประกอบการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพัก

เรื่องการพูดคุยจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทย

ยังไม่มีการมอบหมายให้ใครไปเจรจา

ต้องเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
เพื่อกำหนดท่าทีต้องเป็นมติของพักออกมาก่อน
และที่มีข่าวว่าไปดีลกับเพื่อไทยแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีดีลกับเพื่อไทยใด
ใครจะไปพูดคุยติดต่อกับใคร
อันนี้ไม่ใช่มติของพรรค
ต้องรอมติพรรคย้ำตรงนี้นะฮะ ค่ะ

การต่อสู้ทางการเมืองระหว่างพักต่อพัก
การตรวจสอบการทุจริตโครงการต่าง
ก็จะเป็นผลประกอบการพิจารณาของสมาชิก
ว่าจะไปร่วมกับพรรคการเมืองไหนยังไง
และอุดมการตรงกันหรือเปล่าลองฟัง
ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งครับที่จะตัดสินใจว่าจะไปร่วมรัฐบาล

เพราะถ้าเกิดว่ามีประเด็นว่าจะร่วมรัฐบาล
แน่นอนที่สุดว่าคณะกรรมการบริหารพรรคก็จะต้องมีการเรียกประชุม
เรียกประชุมเพื่อที่จะกำหนดท่าทีว่าคณะกรรมการบริหารพรรคจะมีความเห็นอย่างไร
ถ้าเกิดมีความเห็นเบื้องต้นแล้วก็จะมีการมอบ หมาย
บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเพื่อที่จะมีการไปพูดคุย
แล้วที่มีการนำเสนอข่าวว่า ทางพรรค ได้มีการไปติดต่อกับพรรคเพื่อไทยแล้ว
ไม่มีครับผมต้องเรียนตามตรงว่าในฐานะที่ผม
ลงข่าวในนามพรรคเนี่ยยังไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
ส่วนการประชุมใหญ่วิสามันพรรคประชาธิปัตย์วันพรุ่งนี้ หก สิงหา
เพื่อเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ก็บอกว่าทุกอย่างการกำหนดวันประชุมอะไรต่างกำหนดเอาไว้แล้ว
ก็ต้องเดินหน้าประชุมต่อไปส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เกาะติดความคืบหน้ากันต่อครับสำหรับประชาธิปัตย์นะฮะ
นึกว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะแบบเบาเรื่องการเมือง
อยู่ดีก็มีประเด็นเรื่องคุณทักษิณเลื่อนจริงด้วยนะคะ